อีกหนึ่งเรื่องราวสร้างไอเดียมาฝากกันนะคะ

เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นอดีตนักการพานโรงค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยมีไอเดียเจ๋งมาก
เขาประดิษฐ์เครื่องตัดย่าเป็นรถตัดย่าเนี่ยเอาไว้ใช้เอง

เพราะว่าเขายึดเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เดือนละเป็นแสนแสน
นี่ค่ะดูรถตัดย่ารูปแบบใหม่เก๋ไก่ไหมล่ะ

สุดยอดเลยเขาบอกว่ายอดสั่งซื้อสั่งทำ

นี่คือรถตัดย่าที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นเพื่อทุ่นแรงในการตัดย่า

ย่าได้จริงแล้วคุณไม่ต้องเดินนึกออกป่ะ
ปกติแล้วเครื่องตัดย่าต้องเดินยกเครื่องแล้วจะตัดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่อันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบโซ่

โซ่เหมือนจักรยานอะใช่ไหมโซ่โซ่แบบนี้แต่ว่าเป็นเครื่องสี่จังหวะแปดแรงมีทั้งหมดสี่เกียร์
ก็คือเหมือนรถมอเตอร์ไซค์อะคล้ายแบบนั้นเนี่ย
ผมรู้แล้วไอ้ที่ตัดอยู่ข้างล่างนั่นไง

ใช่ขนานกับพื้นนี่แหละค่ะ

อีกหนึ่งเกียร์ถอยหลังได้เก๋มันดีมันดีมันดีแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ประมาณ
ชั่วโมง กำลังดีนะคะเจ้าของไอเดียชื่อว่าคุณสมโพธสอบกระโทกอายุสี่สิบห้าปีเขาเป็นชาวบ้านบ้านโคกสูง เฮ้ยก็ก็ไม่เร็วเกินไป
เล่าให้ฟังว่าตัวเองเคยเป็นนักการพันโรง

และหนึ่งในนั้นก็คือการตัดย่าไงฮะ

แล้วการตัดย่าบริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียนเนี่ยพื้นที่เป็นสิบไร่
ใช้เวลานานค่ะแล้วเขาบอกว่าโอ้เหนื่อยมากนะกว่าจะตัดเสร็จนะ
ก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่าจะประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงเป็นรถตัดย่า
เพราะว่าหวังว่าจะใช้แทนแรงของตัวเองได้บ้างทุ่นแรงได้บ้างนั่นเอง
ช่วงแรกคนอื่นมองว่าเฮ้ยไร้สาระทำได้จริงเหรอ อ่าแต่ว่าเอาจริงๆนะ เออ
พอรถคันแรกตัดออกเอ่อทำออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยค่ะก็ไปเข้าตาผู้อำนวยการโรงเรียน
หลายโรงเรียนด้วยเพราะตอนนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยทำทำไมทำแบบนี้มันเป็นการกระทำของคนขี้เกียจ นึกออกไหม
ไปพูดอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะแต่ว่าไอเดียของเขาทำได้จริงแล้วมันทุ่นแรงได้จริง
ผู้อำนวยการหลายโรงเรียนมองเห็นเลยนะก็มีการสั่งทำเพื่อจะเอาไปใช้ในโรงเรียนต่างๆอีกเยอะแยะเลย
ในเขตอำเภอเสริงสางแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงหลังจากนั้นโอ้โหคุณพี่งานเข้า
งานเข้าไม่หวัดไม่ไหวก็คือต้องแบกรับสองอาชีพในเวลาเดียวกันนะ ทั้งการเป็นพันโรง
และก็การที่จะต้องสร้างรถตัดยากขึ้นมาเขาเลยบอกว่าไม่ไหวมียอดสั่งเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยลาออกจากการเป็นนักการพันโรงแล้วก็กลับมาใช้พื้นที่เล็กข้างบ้านของเขา
ในการสร้างรถตัดย่าขึ้น เครื่องหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำยี่สิบวันนะไม่ใช่ง่ายนะคะคุณ
แต่ราคาขายเนี่ยอยู่ที่คันละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เดือนเดือนนึงเขาจะขายได้ประมาณ ห้าถึงหก คันนะคะต่อเดือน
เยอะนะ เยอะนะแปลว่าเขาขยันนะในการทำเนาะคือ คันหนึ่งอะยี่สิบวัน เดือนหนึ่งได้ห้าหกคัน ครับ
แปลว่าวันหนึ่งเขาทำหลายคันนะทำส่วนนี้ไปทีละวันทีละวันแล้วก็ประกอบใช่ไหม
ทำให้เดือนหนึ่งเขามีรายได้เฉลี่ยนะคุณผู้ชมเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
เป็นแสนเลยเหรอ เป็นแสนค่ะสุดยอด
คุณสมโพธิยังบอกว่าถ้าหากในอนาคตมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก
เดี๋ยวเขาจะมีการขยายสถานที่ทำแล้วก็จะจ้างคนมาช่วยละ
เพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อให้ทันกับยอดสั่งซื้อ
นี่ตรงนี้ที่คุณชนะบอกเมื่อกี้ เอาไว้ตัดย่าแล้วเนี่ยเป็นระบบโซ่ เอาไว้ตัดย่า
ผมว่าดีนะคือพัฒนาต่อไปเรื่อยเดี๋ยวอาจจะมีการปรับระดับให้มันสั้นลงสูงขึ้น
ให้มันปรับระดับของการตัดยาได้ใช่น้องใบตอง
คืออย่างในต่างประเทศเขามีนะไอ้รถที่มันใช้ในการตัดย่าแบบนี้
แล้วใช้ในการตัดย่าแบบสนามบอลคือเป็นรถคันใหญ่เลยของต่างประเทศ
เลยใช่ไหมไถเลย
ไปมองว่ามันคือเรื่องของความขี้เกียจแต่นี่คือนวัตกรรม
มันทำให้ทุ่นแรงและทำให้ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ยิ่งคนไทยทำเอง น่าสนับสนุน ครับ เจ๋งมาก ถูกต้องนะคะ